พาคุณผู้ชมแล้วก็ทั้งสองท่านไปหาอร่อยกันให้เบิกบานใจยามเช้า

ไม่ใช่นี่พาไปทานหมูสเต้แล้วก็หอยทอดร้อนพร้อมเสิร์ฟอ่ำมาจ้ะ

ย่างกันไปปิ้งกันไปควันขโมงโฉงเฉงแบบนี้นะคะ

คุณผู้ชมไปปิ้งไปย่างกันนะคะที่ถนนกลางตลาดเทศบาลเมืองพิจิตรค่ะ
คือช่วงเย็นเขาจะมีการปิดถนนทางเดินระยะสักประมาณห้าร้อยเมตร
แล้วก็มีตั้งโต๊ะอาหารแบบนี้สักประมาณห้าร้อยชุด
เพื่อรองรับเทศกาลหมูสะเต๊ะอร่อยหอยทอดรสเด็ดนะคะ
ภายในงานก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านำเครื่องดื่มแล้วก็อาหารประเภทปิ้งย่างมาจำหน่าย
และตอนนี้คุณคะทานปิ้งย่างไปชิลกับอากาศที่กำลังเย็นเห็นไหม

แล้วงานนี้เขาจัด สิบ วัน สิบ คืนนะคะเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัด
โดยใช้ของกินอร่อยของพื้นเมืองนี่แหละค่ะเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยว
ซึ่งในแต่ละปีเนี่ยนะคะก็จะมีนักท่องเที่ยวมาร่วมกินของอร่อยเนี่ย
วันละไม่น้อยกว่า ห้าพันถึงหกพัน คนเลยทีเดียวโหเยอะนะ
เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวในจังหวัดด้วยการกระตุ้นการท่องเที่ยวฐานราก
แล้วนี่ค่ะก็ทอดหอยกันแบบนี้ อาหารที่เป็นไฮไลท์เห็นไหมน่าทานไหม
นี่ของโปรดคุณรัชพรนะเห็นไหม
คุณคะหมูสะเต๊ะคือพระเอกและปีนี้เหมือนเดิมขายอยู่ที่ไม้สองบาท
บาทถูกยังกะให้ฟรีไม้ละสองบาทค่ะ
ปิ้งย่างกันควันขโมงหอมกลุ่นนะคะหอยทอดอส่วนหอยนางรม
อาหารทะเลประเภทซีฟู้ดกุ้งเผาปลาเผาหอยแครงลวก หอยแครงเผาปลาหมึก
ปลาหมึกย่าง นี่คุณรัชพรของโปรดคุณไม่ใช่เหรอ?
กินไหม โอ้ยแม่เจ้า เออ เนี่ยใช่ค่ะ โอ้ ยอาหารทะเล เออเอา เอาไปได้พิจิตรใช่ไหม
พิจิตรนะคะ ตลาดเทศบาลเมืองพิจิตรนะฮะ